คุณผู้ชมข่าวนี้บอกเลยว่ามาลัยท่วมเวทีมีอยู่จริงค่ะโอ้โห
อะไรมันจะอลังการงานสร้างขนาดนั้นนะ
คุณผู้ชมดูภาพการแสดงปิดฤดูการวงหมอลำชื่อดังวงหมอลำใจเกินร้อยของหนุ่มบอยสิริชัยกันหน่อยนะ
เป็นการปิดฤดูกาลปีที่หกค่ะผ่านพ้นไปแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมาก
ไม่อลังการยังไงไหวคุณผู้ชมดูภาพค่ะพ่อยกแม่ยกแฟนคลับแห่แหนมาร่วมจองพื้นที่หน้าห้าน
คล้องมาลัยกันจนท่วมเวทีกันเลยทีเดียวนะไม่รู้ว่ามาลัยเงินสดกับชุดเพชรและแสงสีเสียงบนเวทีอะไรมันจะโดดเด่นกว่ากันนะคุณผู้ชมนะ
เสร็จสิ้นภารกิจบนเวทีค่ะบอสบอยของแฟนก็พาทัวร์ดูบรรยากาศหลังเวที
พร้อมกับร่ายยาวขอบคุณแม่แล้วก็ เอฟ ซี แต่ละบ้านนะคะแบบทั่วถึงไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย
เห็นแล้วก็ตาลายคุณผู้ชมดูสิจริง
กางปีกออกมาแบบแพนออกมาแล้วแบบโอ้โหอะไรอลังการขนาดนี้เลยนะ
ที่อยู่ลายล้อมรอบคอบอสนี่ทะลุจอจริงหลายแสนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของหนุ่มบอยกันหน่อยค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกแชร์ทุกไลค์ครับขอบพระคุณทุกกำลัง
ใจนะครับ ผ่านไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับกับการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านครับบ่ฮู้ว่าสิสรรหาคำใดมาเป็นคำขอบคุณที่ ดี อ่านี่แหละนะเป็น คำขอบคุณจากใจของหนุ่มบอยจริงๆนะคะ ค่ะ
ปิดฤดูการพักวงแฟนอย่าเพิ่งตกออกตกใจนะว่าเอ๊ะ
จะไม่ได้เห็นหน้าหล่อเสียงหวานของบอยสิริชัยหรือเปล่า
เจ้าตัวเนี่ยนะคุณผู้ชมยังมีคิวออกงานอีเวนต์ออกงานคอนเสิร์ต
ทั้งงานเดี่ยวรวมไปถึงงานคู่กับหวานใจอย่างน้องแอนอรดีอีกเพียบ

แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพระหว่างการซ้อมวงมาให้แฟนได้ดู
ให้หายคิดถึงกันอย่าง แน่นอนเลยนะ คะ ខ្ញុំបាទ ផាំប រំចៃបុន រ
เรียกว่าน้ำใจเนืองแน่นจริงนะคะ จริงค่ะ